บ้านของคุณยาย นะฮะบ้านของคุณยายเนี่ย ครับ
เกิดหลุมขึ้นมาหน้าบ้าน หลุมลึกลงไปนะ ค่ะ
ก้มไปมองอย่างนี้ได้เลยปรากฏว่าชาวบ้านวิ่งมาเลยครับ
มาดึงคุณยายไว้ ไม่ได้เป็นห่วงว่าจะตกหลุมนะ เออ
ทำไม คุณยายอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวฉันเอาเชือกล้อมก่อน
เพราะฉันเชื่อว่าอันนี้แล้วมันเป็นหลุมศักดิ์สิทธิ์มันใกล้ออกแล้ว โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาเบิงเด้อปาฏิหาริย์บ้านเนี่ยมีหลุมขึ้นมา มือขึ้น ว่าน บ้านแม่ ใหม่ว่าจันว่า อืม มีหลุม ขึ้นมา ปาฏิหาริย์ จักหลุมยังเพิ่นว่าหลุมพญานาคว่าซั่น มึงผุนเพิ่นแต่งขันหา ไบ้านแม่หมาย ดอก บ้าน แม่หมาย ด้วยนี่ บ้านแม่หมาย อยู่ผู้เดียวดอกบ้านแม่หมายอยู่ผู้เดียว บ้านแม่หมาย หว
ขึ้นมาตอนวันศีลเด้อหลุมปาฏิหาริย์นี่ ลึกประมาณเมตรกว่า
เอามาโพสต์ไว้ระบุว่าเป็นปฏิหารที่เกิดขึ้นในวันพระ นะ
เมื่อจู่ผู้หญิงสูงอายุเจ้าของบ้านชื่อแม่หมายนี่คุณแม่หมายยืนก้มดูอยู่เนี่ย
แม่หมายบอกโอ้โหหลุมลึกเมตรกว่าลูกหน้าบ้านเอาเชือกมาล้อมไว้ก่อนแล้วก็เอาอะไรมาล่ะแม่
นั่นอะไรอะขันห้าเครื่องเส้นไหว้มาวางหน้าหลุมเชื่อว่าไอ้หลุมเนี้ย
เกิดจากปฏิหารของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะนำโชคลาภก้อนใหญ่มาให้
แต่ยังไม่แน่ใจนะแม่คิดอีกอย่างนึงว่าเป็นหลุมอะไรรู้ไหมดอม

หลุมพญานาคหลุมพญานาคอ่าชาวเน็ตที่เชื่อคุณผู้ชมอันนี้ก็ต้องก็ต้องฟังเขา
คนที่เชื่อเรื่องปฏิหารก็เข้าไปคอมเมนต์สาธุสาธุสาธุสาธุกันเต็มเลย
แล้วถามคำถามเลย ไม่ได้ถามว่าคุณยายระวังตกหรือว่าคุณยายเป็นอะไรไหม

ส่วนที่ไม่เชื่อล่ะที่เขาไม่เชื่อเขาก็บอกคล้ายกับ
ยุบที่เกิดขึ้นเนี่ยดินมันซุดตัวนะแล้วอันตรายนะ
เดี๋ยวมันซุดขึ้นกว้างขึ้นแล้วยุ่งเลยนะยายนะ
บ้านมันจะพังลงไปได้ทางที่ดียายออกให้ห่างจากตรงนั้นก่อนดีกว่า
แล้วรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องอันนี้มันต้องโกงอะไรอะ
น่าจะกรมทรัพยากรธรณีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

ต้องให้เขามาตรวจดูหน่อยมันนู่นมันเป็นโพรงเข้าไปในบ้าน
ใต้พื้นบ้านยายหรือเปล่านะนะครับ
นี่นะฮะโอกาสที่มันจะยุบตัวมากขึ้นก็มีครับนะ

แต่ถ้าหัวเขียวข่าวเด็กก็ต้องหลุมพญาบึ้ง